ส่วนที่ปากน้ำเมืองกระบี่เนี่ยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
บะหมี่แห่งหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเมาค่ะ
เดินเข้าไปโวยวายเลยเขาโวยวายบอกว่า
เจ้าของร้านเนี่ยมาจีบสาวคนเดียวกับเพื่อนเขา
หยุดจีบซะนะหยุดจีบซะนะเลิกพฤติกรรมนี้ซะนะ
เอาถ้าพูดคุยลักษณะโวยวายมันก็ยังจะพอปอบประโลมก็ได้
พี่ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวแค่จีบอะดาว

เขาบอกเขาห้ามห้ามจีบ ผมจีบแล้วคุณห้ามจีบ
ประมาณนี้นะคะแต่เท่านั้นไม่พอค่ะ
เขาวิ่งไปหยิบมีดซึ่งอยู่บนเขียงเขาทำกับข้าวไง
มาไล่แทงเจ้าของร้านนะคะแล้วทีนี้เหตุชุนละมุนวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นเพราะว่า
ลูกค้าเองก็พยายามไปห้ามไปช่วยถูกฟันถูกแทงกันไปสามคนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านบะหมี่ค่ะแถวสี่แยกตลาดเก่า
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปสามคนด้วยกัน
แล้วก็มีรอยเลือดหยดตามพื้นหลายจุดคนที่ก่อเหตุจุดเริ่มต้นเลย
ชื่อว่านายวีรศักดิ์ศรีชายนะคะเป็นน้องชายของกำนันในพื้นที่ด้วยนะคะ
ถูกตีเลือดอาบหน้าเลยทีนี้สอบถามเขาเบื้องต้น
ไปสอบถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงนะ
มีผู้หญิงกับผู้ชายเขาเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ไปสอบถามฝั่งผู้หญิงก่อนชื่อว่านางนิตยาค่ะ
บอกว่าตอนนั้นก็ยืนลวกบะหมี่ตามปกตินี่แหละ
จู่วีรศักดิ์ค่ะเดินเข้ามาสภาพเมาแล้วแหละ
มาถามหาโดมโดมเป็นสามีของเธอ
เธอบอกว่าเอาก็อยู่แถวนี้แหละอยู่ในบ้านมั้งเดินไปล้างจานเธอก็บอกไปแบบนี้และหลังจากนั้นนาย
โวยวายขึ้นมาค่ะบอกว่าโดมโดมเลิกติดต่อผู้หญิงคนที่เธอคุยอยู่ตอนนี้ใน เฟซบุ๊ก ซะนะเพราะว่าเพื่อนของผมเนี่ยคุยอยู่ อย่ามาแย่งจีบเนี่ยเนี่ย
วีรศักดิ์ค่ะถูกตีเลือดอาบหัวเนี่ยนะคะ
พอหลังจากคุยสักพักค่ะโดมกับเวียรศักดิ์
ปากเสียงกันมีเสียงดังกันขึ้นเรื่อย
วิรสักวิ่งไปหยิบมีดเลยค่ะวางอยู่บนเขียงหน้าตู้ก๋วยเตี๋ยวอะ

ชายเห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้ามาช่วยนะคะชกหน้าวิรสักไปหนึ่งครั้ง
พยายามแย่งมีดออกจากมือวีรศักดิ์ก่อนที่ลูกค้าช่วยอีกค่ะ
ลูกค้าลูกค้าเนี่ยเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวทุ่มหัววีรศักดิ์ค่ะทีนี้
วิรสักร้อนด้วยแหละก็เลยยอมปล่อยมีด
จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาจัดการนะคะ
เบื้องต้นวีรศักดิ์ให้การปฏิเสธค่ะบอกว่าไม่พร้อมจะพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ก็อ้างว่าเขาถูกทำร้ายก่อนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัว
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปโรงพักสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะและแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ก็บุกไปหาเขาถึงที่นะเนอะ เออ เออไปหาเขาถึงที่